มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไป เล
เมื่อเพลงแรกของป้าก๊อตจบไปด้วยความมั่นใจความกดดันจึงตกเป็นของนิว
เพลงแรกของนิวคือเพลงอะไรต้องมาดูกันครับ

ที่หนึ่งร้องคนแรกร้องไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สบายใจค่ะ สบายใจ
สบายใจ ร้องแหมมีพลังเหลือเกินนะครับ
ก็เสียงมันแห้ง

เสียงค่ะเสียงมันไม่มี
เสียงไม่เป็นไรครับเอาแต่เนื้อร้อง
ถ้าเนื้อร้องถูกต้องเสียงแหบเสียงแห้งเสียงใสไม่ว่ากัน
นี่ขนาดเสียงแหบนะคะยังร้องเพราะขนาดนี้เลย

ถามคุณสามีดีกว่าคุณชนครับเป็นไงครับภรรยาร้อง

จูบแล้วทำอะไรต่อคะจูบแล้วทำอะไร

จะต้องรออีกท่านหนึ่งร้องจบก่อนนะครับ
นิวในฐานะที่เราเป็นนักสู้ที่ต้องอยู่ในยกเดียวกัน

ก๊อตจะนำไปหรือว่าจะพยุงกันไปทั้งคู่ครับ

เขาอาจจะแบบมีประสบการณ์การจำเนื้อเพลงมานาน

อ่าถ้างั้นก็ขอเชิญป้าก๊อตไปนั่งรอทางด้านล่างขอเชิญน้องนิวขึ้นมาเลยครับ

มาครับนิว
ก็เป็นหน้าที่ของ คนที่สองนะครับจะต้องช่วยพยุงกันนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งร้องผิดก็ต้องไปเริ่มต้นตั้งต้นกันที่ยกที่หนึ่งใหม่
ณตอนนี้ป้าก๊อตแกโล่งแล้วเพราะแกทำหน้าที่ของแกแล้วในยกที่หนึ่ง
หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของนิวที่จะทำในส่วนของตัวเองในยกแรกตรงนี้
ตอนนี้กดดันมากขึ้นหรือทำให้มั่นใจมากขึ้นครับ

เหมือนฟังแล้วเหมือนป้าเขาน่าจะร้องถูกหมดทุกคำอย่างนี้
ก็เลยเหมือนมาเป็นปัญหาที่เราครับว่าจะรอดไหม

ร้องทีหลังก็อาจจะกดดันนิดหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับขอให้มีสมาธิ ดีกันแล้วกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรยกที่หนึ่ง ของนิว มาเลยครับ
ตอนแรกก็กดดันนะคะไม่รู้ว่าฟังอินโทรแล้วจะดีขึ้น
หรือว่าจะกดดันหนักขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ

เป็นเพลงที่เราฟังบ่อยครับแต่ว่าเราไม่ได้สนใจเนื้อร้อง เท่าไหร่ครับ

ว่าไงครับน้องนิวเขาบอกมีปัญหาซะแล้ว

ก็เอาใจสู้เอาใจช่วยเอาใจช่วย
เอาใจช่วยอย่างเดียวไม่ได้ต้องตัวช่วยครับนะ
ถ้าอย่างนี้นิวเรามีตัวช่วยให้อย่าลืมนะครับ
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายในนั้นมีร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงแล้วก็เพลงเก่งซึ่งอาจจะต้องใช้
ถ้าไม่งั้นก็ไม่ผ่านเพลงนี้ก็ต้องไปเริ่มต้นกันใหม่
ถ้านิวพลาดพังนะคะความฝันของป้าก๊อตและนิวที่จะไปคว้าเงินล้านนะ
ล่มสลายทันทีนะนิวต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะใช้ตัวช่วย
เพื่อให้เพลงนี้ในยกที่หนึ่งผ่านไปได้รอดหรือเปล่าครับ
ถ้าคิดว่าร้องได้ไม่ต้องใช้แต่ถ้าไม่มั่นใจใช้ค่ะ
เพื่อเงินสองล้านของทั้งคู่ ในยกนี้นะครับตัวช่วย
น้องนิวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

คุณปูว่ายังไงคะไม่มั่นใจแต่ไม่ใช้แหละ

สู้ลูกนั่นทำให้เต็มที่เลยลูก

ซึ่งมีความหมายสำหรับครอบครัวนี้มาก
เพราะว่าจะกลับบ้านหรือออกจากบ้านไม่ได้ก็เรือนี่แหละนะครับ

เพราะฉะนั้นนิวจะต้องร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลง
กว่าดนตรีจะจบลงนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที
อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
กลางคืนก็เพ้อฝัน

อยเหงา เห็นมีแต่เงา
เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน
เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน
จวบจนมาพบแก้วตา
แรกเจอก็คิดฝัน

โหยหา เหมือนใจรู้ว่า
คนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม
เป็นเธอได้ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน
เก่าเก็บแค่ไหน
แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน
ยิ่งหวานจับใจ
แบกรักมาหนัก
มาหนักเพราะเป็นรักจริง
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี
ร้ายดียังไง
รักเธอจนตายจากกัน
เป็นเธอได้ไหม
เป็นเธอได้ไหม
ที่จะเต็มใจ
รับรักจากชายอย่างฉัน
เก่าเก็บแค่ไหน
แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน
ที่หวานจับใจ
แบกรักมาหนัก
ว่าหนักเพราะเป็นรักจริง
รักแล้วไม่โทษไม่ทิ้ง
ไม่มีกลิ้งกลอกลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี
ร้ายดียังไง
รักเธอจนตายจากกัน

แต่หนุ่มนิวก็ร้องเพลงแรกไป

คือช่วงเวลาบีบหัวใจของนักสู้ทั้งสอง
การชิงเงินยกที่หนึ่งของทั้งคู่

ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด
ป้าก๊อตและน้องนิว

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน